ฝนมันตกไงเห็ดก็เลยผุดออกมาเยอะแยะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเก็บมาขายสร้างรายได้ดีเลย ค่ะ อย่าเหมาเขาหมดนะ สารวัตร
คุณชิสา นี่มันเห็ดหรือแง่งขิง ใหญ่จังเลย จ้า โอ้โห ใช่ใช่ ไหม เยอะมากเลย
โคนนี่แหละมาจากธรรมชาติเลยนะคะสดใหญ่แบบนี้
ใส่มาเป็นตะกร้าเอามาขายเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือตลาดสดเทศบาลตะมนต์พรานกระต่ายอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ
ฝนมันตกชุกไงเห็ดมันก็เลยเกิดมาเยอะ
เขาขายเป็นถาดใหญ่อย่างนี้เลยนะ ถูกคือขายทีก็คืออะจัดเต็มไปเลยละกัน
ถ้าผมจำไม่ผิดกำแพงเพชรก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เห็ดโคนเขาใหญ่มาก
จริงค่ะเป็นเอกลักษณ์ของเขาพื้นที่ต่างอุดมสมบูรณ์ด้วยอากาศอะไรก็ดีนะคะ
ชาวบ้านเลยออกไปหาเก็บเห็ดโคนในป่าบนภูเขาแล้วก็นำมาขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาด
พ่อค้าแม่ค้าก็จัดใส่จานจัดใส่ตะกร้าแบบนี้วางขายกัน
ชาวบ้านเขาก็มาหาซื้อกันคึกคักค่ะเพราะว่าอะไร
ในหนึ่งปีจะมีเห็ดโคนออกมาให้ทานกันเพียงแค่ครั้งเดียว

คือส่วนใหญ่เขาซื้อไปไม่ได้กินทีเดียวหมดนะ เก็บไว้

ถูกต้องเลยเขาก็เลยซื้อทีนึงห้ากิโลบ้างสิบกิโลบ้างหรือสิบห้ากิโลก็มีเหมือนกัน
แม่ค้าขายเห็ดโคนรายใหญ่ของตลาดเขาบอกว่าราคาขายเห็ดโคนเนี่ยนะคะ
ก็มีหลากหลายขึ้นไปถ้าแบบยังไม่ล้างดอกตูมเนี่ยกิโลกรัมละสามร้อยยี่สิบบาท
ถ้าบานแล้วเนี่ยก็ขายกิโลกรัมละสองร้อยบาท แต่ถ้าแบบล้างแล้วอ่าพร้อมที่จะเอาไปปรุงอาหารต่อได้ง่ายๆ เออ
แบบตูมกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทแบบบานกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาทนะ
ส่วนคนที่ออกไปหาเห็ดโคนมาขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็บอกว่าอูขายดีเหมือนกัน
ช่วงนี้มีรายได้วันหนึ่งหลายพันบาทก็เลยทำให้ทั้งคนหาและพ่อค้าแม่ค้าได้กำไรยิ้มแก้มปริตามกัน
ส่วนคนที่เป็นลูกค้าเอาซื้อไปเนี่ยนะเอาไปทำหลากหลายเมนูเนาะ รู้กันอยู่แล้วล่ะ อ่าฮะ

มันจะได้ถนอมอาหารเก็บไว้ได้นานเพราะว่าเห็ดมันจะเสียเร็วอะเนาะ

ดินดี คุณล้างไม่ดีเวลาคุณผัดไปแล้วคุณเคี้ยวที
โอ้ทรายเนี่ยกรุ๊บๆอยู่ในปาก เคย เจอเหมือนกันถ้าล้างไม่ ดีมันจะกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บเลย ดิน เอย ทรายเอย กรวด เอย ระวังฟันแตก นิดนึงคุณ เออ ใช่ไหมค่ะ เออ
อาหารของป่าแบบนี้หาได้ในช่วงหน้าฝนนี้ค่ะ ครับ